ขยี้ตากันแรงหน่อยแล้วมองจ้องหน้าจอหน่อยนะฮะ
สี่ลำเลยนะ สี่ลำฮะมีคนเขาถ่ายไว้ได้ เฮ้ยคุณจริงเหรอ
คนที่ถ่ายเป็นผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่จังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยดีไหมฮะ

ในขณะที่ เมฆเคลื่อนผ่าน มีวัตถุบางอย่าง
มึงไม่เคลื่อนไปกับเมฆเลย
เราซอมคุณอยู่นะในขณะที่คุณซอมเรา ยังไง
กูว่าแล้ว มึงรู้ตัวแล้วใช่ไหม
อย่างน้อยก็เป็นหลักฐานยืนยันว่า

มันปล่อยสัญญาณเป็นแสงวับวาบ

แรกมาก่อนหลังจากนั้นเพื่อนตามมาสมทบ
แรกเป็นลำของผู้บังคับบัญชา
แล้วก็เรียกเพื่อนมาอีกสามลำนะ
ลำของลูกน้อง และลำ เฮ้ยแต่มันก็แปลกจริงนะคุณ
แลกกันลำที่สองที่สามที่สี่ก็หาย
ไปในกลีบเมฆ หายไปเลย คุณ เอาแล้วหายไปเลย เอา

ถ่ายได้ฮะตอนเขาบอกว่าตอนที่มัน
ปล่อยแสงสัญญาณรอบลำเนี่ย ตอนนั้นอะ ค่ะ
ไม่ทันได้ยกมือถือมาถ่าย เออเสียดายมาก

แหน่งท่านเราก็เชื่อ คือคือก็น่า
เชื่อถืออยู่นะ ใช่เพราะท่านเป็นผอโรงพยาบาล

นะผอสุประโชคกุศลวัฒน์เนี่ยท่าน
บอกแบบนี้ผมนะตอน
แรกจดจ้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้า
เพราะว่าเปิดหน้าต่างออกไปดูพอดี

ดำเนี่ยมันอยู่บนก้อนเมฆฮะมันลำ
แรกมันบินมาก่อนเลยแล้วมันก็ส่งสัญ
ญาณเรียกลำที่สองที่สามที่สี่มา
นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสองกัน

แรกก็โอ้โหผมเรียนวิทยาศาสตร์มา
ผมเป็นหมอนะ นะฮะผมเป็นผอโรงพยาบาลนะ ค่ะ
ดังนั้นผมก็เลยยังไม่เชื่อตั้งแต่แรก
แต่มันเรียกกันมาแบบนี้ผมถ่าย
เอาไว้ได้เอาวะผมก็เชื่อว่าเป็น ยู เอฟ โอ แหละนะเออโลกเรา
ไม่ได้มีแค่จักรวาลเราไม่ได้

ดาวแน่เอาฟังเสียงของผอสุประโชคนะครับ
ไว้เพื่อเป็นการยืนยันว่าผมไม่
ได้ว่าผมเห็นกับตายืนอยู่นี้มาสี่ห้านาที
แล้วตอนนี้ชัดเจนแล้วว่า

แล้วสิ่งที่ทำให้ผมยืนยันได้ชัด
เจนก็คือ ยันอีก

ในเฟรมพอดี ในขณะที่เขารู้ตัว
แล้วว่าโดนเราถ่าย
ไว้ได้เขาก็พยายามที่จะพลางตัว
แล้วเขาก็หายไปเลยแล้วไอ้เมฆฝนน่ะ
อะไรต่างๆก็เริ่มกระจายออกหมดเลย

แค่เสี้ยวอึดใจ เออคือผมนะ
นั่งฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านผอสุภ

ลาแกเล่านะโอ้โหมันมาอย่างนี้เลยแล้ว

คือผอบอกว่าไม่เชื่อนะแต่ผมว่า
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายจนนู่น

อยู่แล้วเขาก็เลยบินหายไปเลย เออคุณ แต่เป็นเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้นะ โอ้ ย
แต่พอเห็นกับตาแล้วก็ถ่ายติดมาแบบนี้

ตอนนั้นเห็นนะว่ามันลอยอยู่เหนืออ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัฐนะครับ
สมัยนั้นมันไม่มีมือถือเอาไว้ถ่ายวีดีโอได้เหมือนกับโทรศัพท์สมัยใหม่
คราวนี้ผมก็เลยถ่ายมันได้
วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเมื่อวานตอนทุ่มครึ่ง
ชาวบ้านถ่ายคลิปวัตถุประหลาดลอยอยู่บนท้องฟ้าในในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นได้อีก
ท้องฟ้ามืดตื้อเลยแต่เห็นแสงมันวับแบบนี้
ถ้าไปอยู่ตามทุ่งนาเราจะนึกว่าเป็นกระสือ
แต่ถ้านี่อยู่ตามนี้แล้วแสงมันวับแล้วก็ลอยนิ่งอยู่แบบนั้นนะ

เพื่อนมาดูกันใหญ่แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย

ลองลองมาดูชื่อกันดิว่าว่าอะไรนะ

เครื่องบินมันต้องบินอีกแบบอันนี้มันลอยเลย

มันเหมือนแบบโอ้โหไฟเหมือนดวงดาวอะนะ

แต่จะเชื่อว่าเป็นเครื่องบินมันก็เชื่อได้ยาก
คุณผู้ชมฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ

ก็มีชาวบ้านที่ถ่ายเอาไว้ได้แบบนี้

ก็มีคนมาให้สัมภาษณ์กับเราเหมือนกันนะ
ใช่นี่นะคะเป็นทางด้านของชาวบ้านนะ
ที่ชื่อว่าคุณนัฐกฤตาค่ะอายุสี่สิบปี
บอกเอาจริงนะส่วนตัวไม่เชื่อเหมือนกันนะ
ถ้าถามว่ามันมีจริงหรือเปล่ามันก็ต้องพิสูจน์
แต่ดูในคลิปลักษณะมันก็ไม่ใช่เครื่องบินแหละ
พอนักข่าวเราเอาคลิปไปให้คนอื่นเขาดูกันเยอะเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ถามอาจารย์ออสวิราชัยพุทธวงศ์

อาจารย์บอกอาการที่เห็นก้อนเมฆ
จิตใจที่ส่งผลต่อไปยังสมอง
ทำให้เราเห็นท้องฟ้ากลายเป็นรูปร่างต่าง
ซ้อนทับบางทีอาจจะได้ยินเสียงแว่วด้วย
คือคำอธิบายของอาจารย์ออส

เกี่ยวกับเรื่องของการที่สายตามองเห็นเพราะสมองสั่งแบบนี้
แล้วก็เวลาเรามองท้องฟ้าไปเราจินตนาการเห็นเป็นอะไรบ้างล่ะคุณ
เป็นม้าบ้างล่ะเป็นสัตว์บ้างล่ะเป็นช้างบ้างล่ะ

หรือว่าจานบินจากต่างดาวมีจริงหรือไม่
ยังอยู่ขั้นตอนของการศึกษาครับ

ถ้าเมฆก้อนใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วก้อนเล็กอยู่ข้างหลังเนี่ย
แสงแดดมันกระทบนะฮะก็จะทำให้เกิดเงาที่ด้านหลังได้
แล้วทีนี้ตัวมวลวัตถุของเมฆก้อนเล็กมันเบากว่า
เมื่อเจอลมบนท้องฟ้าด้านบนมันก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า
เหมือนกับมีอะไรบางอย่างวิ่งแต่ว่ามีเมฆบังนะครับ

ทีนี้ลักษณะจินตนาการลักษณะนี้นะครับ
ในทางวิทยาศาสตร์ในทางแพทย์ในทางจิตแพทย์เนี่ย
เขาเรียกว่าอาการที่เรียกว่าแพริโดเลีย
Pareidolia ก็คือการจินตนาการไปเอง

ซึ่งมีกับคนปกติทั่วไปแม้แต่อาจารย์น็อตก็มีนะครับ
เขาเรียกว่า pareidolia นะครับ pareidolia เนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคน
ก็คือคิดไปได้ต่างนานา
ซึ่งเคสนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
จริงผมฟังคำอธิบายจากอาจารย์ออสบ่อยนะ
แต่บางทีผมก็เอ๊ะมันคิดไปเองแล้วมันเหมือนนะ

ใช่คุณ เอาเป็น ว่าก็แล้วแต่ ใครจะคิด ใช่ เออ เป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ ไม่ได้